วันนี้ขอเอาใจคนที่ชื่นชอบเมนูขนมจีน
แต่ขนมจีนร้านนี้เขาไม่ธรรมดาเพราะว่าเขาเป็นขนมจีนแบบเคลื่อนที่ฟู้ดทรัคค่ะ
ไปเลยคุณไม่เคยเห็นใช่ไหมร้านขนมจีนแต่เป็นฟู้ดทัก
ส่วนใหญ่ฟู้ดทรัคเนี่ยจะเป็นอาหาร ประเภท อื่นเบอร์เกอร์

พาไปที่ร้านขนมจีนแปดสิบเก้าพลาซ่า
ร้านขนมจีนที่มาในรูปแบบของรถฟู้ดทรัคนะฮะ
ตำบลหนองหอยอำเภอเมืองเชียงใหม่
อยู่ทางเหนือเลยแต่ว่าร้านนี้บอกเลยว่าลูกค้าแน่นแล้วก็ไม่ได้มีแต่เมนูอาหารเหนือ
เขามีสารพัดเมนูขนมจีน มีทั้งขนมจีนน้ำเงี้ยวแบบเหนือแต่แต่เจ้า
แล้วก็มีขนมจีนน้ำยาป่าแบบทางใต้ด้วยไปจนถึงขนมจีนน้ำยากะทิปู
แล้วก็แกงเขียวหวานไก่มีครบจบทุกภาคเลยค่ะคุณ
ลิ้มลองกันได้ใครชอบแบบไหนก็จัดไปแบบจุกเลย
อร่อยถูกอกถูกใจแน่นอนเขาบอกว่ายิ่งน้ำยาใต้นะคุณ
แซ่บถึงเครื่องแบบหนักเครื่องเลยคือได้รสชาติของความเป็นเครื่องแกงใต้จริง
เพราะเจ้าของร้านเขาเป็นคนใต้ แต่ขายอยู่ที่เชียงใหม่
เป็นยังไงฮะเจ้าของร้านคนนี้ค่ะชื่อว่าคุณวรวุฒิสมสอนเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยเป็นคนใต้ค่ะ
แต่เขามาเรียนที่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยพายัพจังหวัดเชียงใหม่
พอเรียนจบมาก็เลยเฮ้ยไม่ได้เดินสายในวิชาชีพทางกฎหมายที่รำเรียนมานะ
เพราะว่าตัวเองชอบความเป็นอิสระก็เลยแบบประกอบกับที่ตัวเองชอบทำอาหารด้วย
แต่มีเยอะแยะหลากหลายนะน้ำยาเลือกกันได้จัดเต็ม
สูตรทั้งหมดก็ทำมาเนี่ยลองผิดลองถูกทำมาเองสูตรของตัวเองไม่ได้มีใครมาส่งมาสอนอะไรนะ
เป็นคนชอบทำอาหารลองผิดลองถูกทำไปชิมไปปรับสูตรไป
เน้นเครื่องแกงใต้ที่ทำให้รสชาติเนี่ยเผ็ดน้อยลงนิดนึง
เพราะว่าจะได้ถูกปากกับคนทางเหนือคนเชียงใหม่ด้วย
แต่รับรองว่ายังถึงเครื่องแซ่บซีดลำแต๊ร้อยจังฮูทุกภาคเลยเนี่ยไม่รู้จะพูดอะไรก่อนแล้วเนี่ยลงตัวแน่นอน
นอกจากขายขนมจีนน้ำยาแล้วเขายังมีแกงปลาโอย่าง
แล้วก็มีห่อหมกเนื้อปลาทะเลที่ใช้เนื้อปลาเน้นแบบไม่มีกล้าง
น้ำลายไหลแล้วอยากไปอยากกินร้านเขาเปิดขายทุกวัน
ยกเว้นวันจันทร์นะคะเขาหยุดวันจันทร์นะ
เปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งไปจนกว่าของจะหมดเลยค่ะ
นี่เขามีสถานที่ต่างที่เขาไปตามแต่ละวันนี้นะ
ก็ไปให้ถูกวันถูกสถานที่แล้วกัน อีกหนึ่งที่ ค่ะ